นี้หน่อยนะครับกระบะเนี่ยพุ่งเสียบด้านข้างรถพ่วง
ที่กำลังขนเสาเข็มมาเลยมีหลายเหตุหลายปัจจัย
มาบี้กับรถพ่วงตรงนี้คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือ
คนขับกระบะเนี่ยเมาหรือเปล่านะครับ

มาจากรถกระบะเหมือนกันส่วนคนขับรถกระบะเนี่ยรอดปลอดภัยนะครับ
คุณดูสิมันบุบบี้แบบนี้ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยโอ้โหเละเลย
นะฮะส่วนคนขับรถกระบะก็คือนายยศพลแสงขาวเนี่ย
คือตำรวจถามนักข่าวถามเขาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะ
แต่อยู่เหมือนคุยงงคุณงงมึนนะ
ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าผมกับเพื่อนไปนั่งดื่มสังสรรค
กันที่ร้านอาหารย่านปิ่นเกล้าผมไม่ได้ดื่มนะ
ผมรับหน้าที่เป็นคนขับฮะพาเพื่อนกลับบ้านย่านรามอินทา
แต่ว่าตำรวจบอกถ้าเส้นทางกลับจากปิ่นเก้าไปรามอินทา

ทำไมคุณถึงมาทางนี้คุณเมาหรือเปล่า
ก็พยายามถามย้ำนะฮะฟังเสียงของคนขับรถกระบะ
ที่เพื่อนเขาตายหน่อยนะฮะ
ว่าพาเพื่อนมากินแต่ผมไม่ได้กิน
พอออกมาปุ๊บผมตั้ง location มาปุ๊บมันก็พามาตรงนี้
Location มุ่งหน้ามุ่งหน้าเราไปไหนพี่ ไปรามอินทรา รามอินทราอ่า
แล้วก็วิ่งมา ครับ พอวิ่งมาเสร็จ วิ่งมาเสร็จปุ๊บ
ผมก็นั่งคุยกันกับเพื่อนจังหวะนั่งคุยคือผมก็ขับของของผม
แต่ผมไม่ได้กิน พอสักพักหนึ่งก็บอกเฮ้ย
อึ้มเพื่อนเพื่อนหลับผมก็หันไปดูเพื่อนข้าง
จีแว่นนำทางเรามาอย่างนี้เลยเหรอ เออนะฮะ

ไม่รู้เส้นทางเท่าไหร่แล้วเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เมานะครับ
ส่วนถามว่าบรรทุกพ่วงทำไมมาขับตรงนี้ขับช้าแบบนี้เพราะอะไร

คนขับรถพ่วงบอกว่ารถผมยางฝั่งขวามันแตก
ยางท้ายก็เลยพยายามขับช้าเพื่อหาร้านยางอยู่
กระทั่งมาถูกรถกระบะพุ่งชน
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ ของคนขับรถกระบะหน่อยนะนะฮะ
ว่าตกลงเมาแล้วหรือเปล่านะครับ